ตามกันต่อนะคุณผู้ชมคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ยังคงเป็นปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้
ว่าช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
มันเกิดอะไรกับน้องกันแน่นะคะเราตามกันต่อทุกแง่ทุกมุมเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทางตำรวจโรงพักกกอกเนี่ย
ตามคุณแม่ของน้องชมพู่ไปพูดคุยสอบปากคำนะคะ
แต่ตอนนี้ถ้าถามแม่ว่าสิ่งที่กังวลคืออะไร
คือมันมีข่าวมาข่าวว่าตำรวจจะหยุดคดีนี้ไว้ก่อน
คือลักษณะแขวนคดีไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานเดี๋ยวหยิบมาทำใหม่
คุณแม่บอกว่ากังวลใจมากประเด็นนี้เพราะกลัวว่าคนร้ายที่ไปทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย
อาจจะย่ามใจแล้วก็กลับมาทำร้ายครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ
คุณผู้ชมเราตามนี้คดีนี้กันต่อนะคะ
คุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยตำรวจบอกว่าคดีนี้แม้จะมีผู้ต้องสงสัย
แต่ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเป็นกิจจะลักษณะเนี่ยมันยังไม่มีไง
ซึ่งทั้งหมดต้องรอให้สารสั่งว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตด้วยวิธีใด
และใครทำให้ตายหากศาลท่านสั่งว่าน้องชมพู่มีคนทำให้ตาย
ตำรวจก็จะตรวจสอบในคดีเรื่องของการฆาตกรรมถูกไหม
โดยมีระยะเวลาหนึ่งปีในการสืบสวนสอบสวนแล้วหลังจากนั้นถ้าหากว่าไม่พบหลักฐาน
ก็จะต้องพักเอาไว้ก่อนจนกว่าจะมีหลักฐานใหม่เข้ามา
เรื่องนี้แหละค่ะคุณผู้ชมแม่น้องชมพู่บอกว่านอนไม่ค่อยจะหลับเลยนะคะ
ก็วิตกกังวลเพราะถ้าเกิดว่าตำรวจพักคดีเอาไว้ชั่วคราว
อาจจะทำให้อย่างที่บอกไปคนร้ายย่ามใจหวนกลับมาแก้แค้นคนในครอบครัวก็เป็นไปได้
คือกังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยของคนในครอบครัวนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจได้รับตัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณตำรวจก็พยายามที่จะบอกกล่าวความคืบหน้าของคดีนะคะ
แม่น้องบอกว่าตำรวจให้กำลังใจให้กำลังใจครอบครัว
คุณตำรวจบอกคุณแม่บอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะและให้เชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจยังไม่ถอยคดีนี้ตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนหาเบาะแสของคนร้าย
ทีมงานตำรวจได้ให้ความมั่นใจกับพ่อแม่ของน้องชมพู่บอกว่าไม่ต้องห่วงพวกเราทำงานกันอยู่
ซึ่งคุณแม่บอกว่าแหมได้ฟังแบบนี้รู้สึกใจชื้นขึ้นมานะคะ
มีความมั่นใจขึ้นมาว่าที่สุดแล้วตำรวจจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ไปทำให้น้องชมพู่ตายได้ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้บอกอะไรแม่ค่ะแม่ก็ต้องมั่นใจ
ยังไม่ได้บอกเรื่องแขวนคดีหรืออะไรทั้งสิ้นค่ะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงพวกเรายังทำงานอยู่
แปลว่าตำรวจก็จะเอาจับคนร้ายแน่
คือทุกอย่างที่ทำมันมีขั้นตอนค่ะ
ใช่เหมือนที่คุณแม่น้องชมพู่บอกนั่นแหละทุกอย่างมีขั้นตอน
ในกระบวนการยุติธรรมก็มีขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอายการแล้วก็สารท่าน
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูหลักฐานพยานต่างที่อยู่ในมือตำรวจ
แน่นอนว่ามันไม่สามารถที่จะสาวไปสู่การออกหมายจับคนร้ายได้
แต่เท่าที่มีในมือตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมสำนวนคดี
แล้วส่งให้อายการถ้าเกิดว่าสารท่านพิจารณาว่า น้องชมพู่เนี่ยถูกฆาตกรรม
แล้วก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้เป็นประเด็นที่พูดถึงกันเยอะนะคะ
เรื่องของเสียงหมาเห่าก่อนที่จะพบศพน้องชมพู่หนึ่งวัน
คือเรื่องนี้มีชาวบ้านเขาร่ำลือกันบอกว่า
ชาวบ้านได้ยินเสียงหมาเห่าในคืนวันที่สิบสองพฤษภาคม
แล้วเช้าสิบสามพฤษภาคมป้าแตนเนี่ยเดินมาหาชาวบ้าน
คำพูดป้าแตนคือโจรคงเอาหลานมาคืนโจรคงเอาหลานมาคืน
คำพูดนี้ชาวบ้านบอกว่าป้าแตนพูดเช้าวันที่สิบสามพฤษภาคม

แตนรู้ได้ไงว่าโจรจะเอาหลานมาคืนถูกไหมใช่ไหมคะ
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบสอบถามเรื่องนี้กับป้าแตน
แตนชี้แจงว่าช่วงคืนก่อนที่จะไปพบศพน้องชมพู่
มาที่บ้านเห่าไหมเห่าจริงแต่ไม่น่าจะเป็นวันที่สิบสองพฤษภาคม
น่าจะเป็นคืนวันที่ สิบสาม พฤษภาคมมากกว่า
เพราะ สิบสอง พฤษภาคมย้อนกลับไปทวนความจำ
แตนบอกว่าคืนนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน

ส่วนลุงพลขึ้นไปบนภูเหล็กไฟไปตามหาร่างของน้องชมพู่
เต็นเล่าต่อเล่าบอกว่าคืนสิบสามพฤษภาคม

ได้ยินเสียงเจ้านิกก็คือหมาที่บ้านของป้านะ

มันเห่าหันหน้าไปทางสวนยางพาราหน้าบ้าน
หลังจากนั้นเจ้าดำกับเจ้าเถิกหมาของเพื่อนบ้าน

แตนตอนนั้นตัดสินใจออกมาดูที่หน้าบ้าน
แต่ก็ไม่เห็นอะไรหรือไม่พบความผิดปกติ

ทีนี้คุณผู้ชมวันถัดมา
ก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้าน
สอบถามเพื่อนบ้านว่าได้ยินเสียงหมาเห่าไหม
ทุกคนก็บอกว่าได้ยิน

แต่ป้าแตนก็ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ที่คุยกับชาวบ้านในวันนั้นเนี่ย

แตนไม่เคยพูดประโยคที่ว่า

อย่างที่มีคนร่ำลือกันนะฮะ
ฟังเสียงป้าชี้แจงประเด็นนี้ค่ะ แม่มันเห่าตรงนี้ไอ้นิกมันเห่า มันก็อยู่ดีๆป้าก็นอนอยู่มันเห่ามันเห่ามันหันหน้าตรงมาอย่างนี้ มันก็เห่าตรงถนน
ก็เห่าก็เห่ามันเสียงดังอยู่แล้วป้าก็ลุกมาดูลุกมาดูแล้วมันก็ยัง
เห่าอยู่ป้าก็ยังก็คือเพ่งจากความมืดอะมองนะ สักพักนึงไอ้อันนี้มันก็เห่าเห่าเสร็จแล้วมันก็ยังเหมือนกับมันเขายังไม่ไปไหนอะไรเงี้ย

แล้วก็มองดูเพ่งดูอยู่แล้วคราวนี้มีหมาแบบ

แล้วมันก็ไหลไปทางบ้านพ่อแบมนี่แหละ

ประมาณว่าคืนวันนั้นก็หมาก็เห่าเหมือนกัน
บ้านแกแกว่างั้นประมาณว่ามันเห่า

ก็ไม่ได้ออกมาดูว่าเป็นใครหรืออะไรอย่างนี้
ป้าส่องดูว่าเออสวนยางข้างหน้านี้เขามากรีดยางแล้วไฟ
มันส่องแบบหมาเห็นแล้วหมาเห่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไฟแบตก็ไม่มีนะแต่ไอ้
นี่มันเห่าตลอดเห่า ตลอดเลย ป้าแตนก็ยืนยัน

ว่าไม่ได้พูดเลยประโยคที่ว่าโจรมันคงเอาหลา

ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของหมาเห่าเนี่ยก็เป็นการ
ส่งสัญญาณอย่างหนึ่งนะคะต้องไปดูว่าในยาม

แล้วเอามาเทียบเคียงกันดูใช่ไหม

ข้อสังเกตกันทั้งหมดนะรวมถึงเรื่องของร่างทรง

ไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ
ร่างทรงพระเจ้าชายวรมันที่เจ็ดปรากฏตัวมาแล้วค่ะ
โดยทำนายบอกว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ย
รู้แน่นอนว่าใครคือคนที่ฆ่าน้องชมพู่
พูดมาแบบนี้ก็ต้องรีบอ่านล่ะค่ะ
เพราะเรื่องนี้นะคะถูกเปิดเผยผ่านผู้ใช้เฟซบุ๊คและยูทูป
ชื่อหลานอาณาจักรขอมถั่ว
โพสต์คลิปการซักถามร่างทรงที่เขาอ้างว่าเป็น
พระเจ้าชายวรมันที่เจ็ดมาประทับ
เกี่ยวกับเรื่องของน้องคดีชมพู่คดีน้องชมพู่นี้นะคะ
ว่าทั้งลุงพลทั้งแม่น้องชมพู่เป็นคนทำ
อย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตหรือเปล่านี่คือถามประเด็นนี้
ในคลิปเนี่ยร่างทรงบอกว่ายังสับสน
ยังไม่สามารถตอบได้แน่ชัด
แต่ทำนายเอาไว้ว่าหนึ่งสิงหาคม
จะบอกได้ว่าใครเป็นคนทำ

เสื้อน้องชมพู่ที่กำลังตามหาอยู่นั้น

เลย ค่ะ ใสมัน มันมันหลาย

ใช่ไหมพ่อลุงพลเนี่ยใช่ไหม

มันเป็นยังไงมันคำกวมยังไง
ดูไม่ออกดูยากจริงแล้วแม่แม่
แม่เขาเนี่ยเป็นยังไงทำไมตอนนี้เขาลบเฟสแล้วนะเขา
แม่เขาเหมือนกับว่ามีส่วนร่วมหรือยังไงเนี่ยพ่อครับ
ไม่รู้นะไม่รู้มันสงสัยมันไปตั้งสองวันนะ
นี้ก็จะไปนะออกจากวันนี้ก็จะไปอ๋อออกออกจากตรงนี้ก็จะไปดูใหม่ใช่ไหม เออ
ไปดูอยู่สักสองสามรอบนะ
ฟังหูไว้หูนะคะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ส่วนคลิปนี้ค่ะพอเผยแพร่ไปแล้วเมื่อวาน
ความเคลื่อนไหวจากช่องยูทูปที่ชื่อว่าสุทัศน์ชัยกลมไทยสงฆ์นะคะก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
คือคุณสุทัศน์ชัยเนี่ยเดินทางจากบุรีรำ
ไปพบกับลุงพลที่บ้านกกอก
และจากการสอบถามเนี่ยทราบว่านายสุทัศน์ชัยกลมไทยสงฆ
บอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นตัวแทนร่างทรงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ที่ผ่านมาเคยมีผลงานนะ
คือติดตามคดีผออ้อยที่จังหวัดศรีสะเกดคุณจำได้กันใช่ไหมคะ

หายไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ชี้เบาะแสว่าร่างของผอ.อ้อยอยู่ในป่าห้วยพึ่ง
จนกระทั่งตำรวจส่งทีมไปค้นหาแล้วก็พบศพ
นี่มีผลงานนะมีผลงาน
ส่วนคดีน้องชมพู่ร่างทรงก็อ้างว่าติดตามข่าวนี้มานานแล้ว
เห็นว่าตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้สักทีทั้งที่เวลาก็ล่วงเลยมานานกว่าสองเดือนแล้ว

ก็เลยอยากจะใช้วิธีเดียวกันกับที่เคยทำมาก่อนหน้านี้
พร้อมยืนยันด้วยว่าหนึ่งสิงหาคมจะมีความคืบหน้า
ว่าใครเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นเขาไปค่ะ
ดวงวิญญาณของคุณพ่อชะยะวรมันที่เจ็ดนัดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
จะบอกอีกครั้งนึงว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้องชมพู่อีก
แต่เสื้อนั้นเผาแล้วครับหนึ่งสิงหาต้องมีความคืบหน้า

ในขณะนั้นไม่ใช่จิตของเด็ก
เป็นจิตดวงอื่นมาเข้าอยู่ในร่างของเด็ก

เด็กเดินขึ้นไปเองแต่ไม่ใช่จิตของเด็ก
ประเด็นที่สองก็คือมีคนเอาเด็กขึ้นไป
รายละเอียดนั้นเดี๋ยวรอวันที่หนึ่งสิงหานะครับ

เขาบอกไม่มีไม่มีหลักฐานไหนหรอก

เขามีเพียงคำทำนายจากร่างทรงเท่านั้น

ยังไงก็ตามรอหนึ่งสิงหาแล้วกันว่าจะมีความชัดเจนอย่างไรนะคะ
แต่ถ้ามีหลักฐานก็ใช่ว่าจะเป็นหลักฐานที่ไปเอาผิดใครได้
เพราะข้อมูลต่างนะคะหลักฐานต่างก็ยังต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ในการดำเนินคดีตัวเองเนี่ยเป็นเพียงแค่คนนั่งทรงประทับ
แล้วก็ชี้เบาะแสเท่านั้นผิดถูกก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานที่จับต้องได้
ยังไงก็ตามโดยส่วนตัวนายสุทัศน์ชัยตัวแทนร่างทรงนี่นะบอกว่า
คนร้ายไม่น่าจะใช่ลุงพลโดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีสัมผัสพิเศษ
ถ้าหากว่าลุงพลเป็นคนร้ายเนี่ยเขาจะใกล้ตัวไม่ได้เลย

ลุงพลเป็นคนตรง ลุงพลเป็นคนที่ ตรวจสอบได้ นะครับ
ดูคลิปของแกหลายครั้งก่อนที่จะมาเจอตัวแกเนี่ย
แล้วก็เชื่อว่าเป็นไปตามที่แกพูดนะครับ
ถ้าคนโกหกจะไม่เป็นแบบนี้นะครับสายตาจะไม่เป็นแบบนี้
แล้วคือบอกตรงว่าถ้าคนทำผิดจะเข้าใกล้ผมไม่ได้
น้องชมพู่น่ะ เราไม่มีข้อมูลอะไรนอกจากดวงวิญญาณของคุณพ่อชายะ
วันที่เจ็ดจะบอกผ่านร่างทรงในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
เดี๋ยวตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้นะคะว่าอะไรจะเป็นข้อกำหนดที่แน่ชัดต่อไป
หนึ่งสิงหาใช่ไหม อืมนะฮะรอดูกันไปฮะช่วงนี้ขอบคุณ